เหตุก่อการร้ายที่เกิดขึ้นที่ตุรกี

อาจจะเป็นเพราะว่าต้องการที่จะสร้างผลงาน
ในช่วงก่อนที่จะสิ้นสุดเดือนรมดอน
เช่นเดียวกับสถานการณ์ในจังหวัดชายแดนใต้นะครับ

ซึ่งผู้บังคับกองกำลังทหารพรานจังหวัดชายแดนใต้
ก็ได้สั่งการให้ สิบสอง หน่วยใน สาม จังหวัด
ปรับแผนในช่วงของ สิบ วันสุดท้ายของเดือนรอมฎอน
และชุดพิสูจน์หลักฐานก็ได้เข้าไปตรวจสอบพื้นที่
หลังคนร้ายยิงถล่มฐานตักใบในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมา
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดและชุดพิสูจน์หลักฐาน
ลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุคนร้ายยิงถล่มฐานปฏิบัติการ

หมวดป้องกันชายแดนที่สี่ที่บ้านตะเลียง
ตำบลเกาะสะท้อนอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส

คนร้ายน่าจะมีไม่ต่ำกว่า หก คน

จนเกิดการปะทะกับเจ้าหน้าที่นานกว่า สามสิบ นาที

บริเวณพื้นด้านหลังของตัวอาคารสองลูก

ในถังดับเพลิงหนัก ยี่สิบสอง กิโลกรัม

วางพิงอยู่ที่กำแพงรั้วของโรงพยาบาล

โดยคาดว่าคนร้ายมีแผนใช้ระเบิด

ส่วนในพื้นที่ตำบลลิดลอำเภอเมืองยะลา
พันธุ์ตำรวจเอกวิโรธรวมแก้ว
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรลำใหม่

เข้าตรวจสอบเหตุคนร้ายยิงสองพ่อลูกเสียชีวิต
และชาวบ้านบาดเจ็บอีกหนึ่งคน

ซุ่มอยู่ในสวนยางพาราหลังบ้าน

เป็นการกระทำของกลุ่มผู้ไม่หวังดี
สร้างสถานการณ์ช่วง สิบ วันสุดท้ายของเดือนรอมฎอน
การสร้างสถานการณ์ของคนร้ายในพื้นที่ สาม จังหวัด

คนร้ายรอบวางระเบิดดักสังหาร

ที่ถนนปากทางเข้าโรงเรียนดารุณฮิกมะ
บ้านปูโงะตำบลกาลิซา

ทำให้ทหารบาดเจ็บสามนายเสียชีวิตหนึ่งนาย
โดยคนร้ายใช้ระเบิดแสวงเครื่อง

น้ำหนัก ยี่สิบ กิโลกรัมเป็นเครื่องมือปลิดชีพเจ้าหน้าที่

ผู้บังคับการกองกำลังทหารพรานจังหวัดชายแดนใต้
มีคำสั่งให้หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพราน
หน่วยขึ้นตรงทั้ง สิบสอง หน่วย ดูแลพื้นที่รับผิดชอบ
ที่กระจายใน สาม จังหวัดชายแดนใต้
และสี่อำเภอของจังหวัดสงขลา
เน้นย้ำให้ปรับแผนรับมือป้องกัน
ไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามก่อเหตุสร้างสถานการณ์ต่างได้อย่างง่ายดาย
โดยแผนครั้งนี้ดำเนินการตามคำสั่ง
ของพลโทวิวัฒน์ปฐมภาคแม่ทัพภาคที่สี่
โดยเฉพาะการลดเหตุรอบวางระเบิด
ช่วงสิบวันสุดท้ายของเดือนรมดอน
เพราะคนร้ายมีความพยายามบิดเบือนคำสอน

หรือทำสงครามต่อฝ่ายตรงข้ามในช่วงเวลา สิบ วันดังกล่าวนั้น
จะได้รับผลบุญมากมายหลายเท่าตัว
เจ้าหน้าที่จึงต้องปรับแผนปฏิบัติการ
เพื่อความปลอดภัยของกำลังพลทุกนาย
ในพื้นที่ปลายด้ามขวาน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน